อันนี้เป็นเรื่องราวชวนขนหัวลุกด้วยเหมือนกันนะคะ
มีคนเนี่ยเขาเอา หุ่นมาแขวนแบบ

คล้ายเหมือนกว่าอีกแล้วก็น่ากลัวด้วย
บางคนมองแล้วเอ๊ะเป็นผีหรือเปล่าเป็นซากศพ
โอ้โหนี่กลางคืนนี้ก็วิ่งนะ

เดี๋ยวมาไปดูกันเรื่อยนะคะว่าสุดท้ายแล้วคืออะไร
คือเรื่องราวชวนขนหัวลุกอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะคุณ
อยู่บนถนนสายชนบทรอบอ่างเก็บน้ำ
ห้วยตู้สองในตำบลนาจอมเทียนอำเภอสัตหีบ

ผ่านไปผ่านมาในเส้นทางนี้แล้วชำเลืองตาไปบนต้นไม้ข้างทาง
อยู่ตามต้นไม้นะคะไปห้อยโหนโยงเนี่ยค่ะ
ห้อยตรงเตงอยู่แบบนี้ค่ะใครเจอใครก็หลอนนะคะ
รู้สึกเอ๊ะทำไมเหมือนมีคนกำลังมายืนจ้อง

หมวกกันน็อกด้วยดูสิ
ใส่เสื้อผ้าแขวนห้อยตรงเตงตามต้นไม้
ยิ่งเป็นช่วงกลางคืนเนี่ยนะบางคนบอกว่าหลอนสุดๆนะคะ
สุดท้ายพบว่าเป็นเพียงหุ่นสี่ตัวที่มีคนเนี่ยเอามาแขวนเอาไว้เป็นแบบนี้นะคะ
ทีนี้เพื่อไขข้อข้องใจเรื่องหลอนๆนี้ทีมข่าวก็ลงพื้นที่ไปที่เกิดเหตุเลยค่ะ
ไปถนนสายชนบทไปรอบอ่างเก็บน้ำห้วยตู้สองที่นาจอมเทียนนี่แหละ
ไปพิสูจน์ว่าทำไมหุ่นสี่ตัวนี้ถึงถูกนำมาแขวนอยู่ริมถนนมาแขวนทำไมคือมันน่ากลัวจริงๆ
ทีมข่าวไปถึงพบว่ามีหุ่นสี่ตัวจริงๆอยู่ที่ถนนแต่ละตัวเนี่ยอยู่ห่างกันประมาณสิบเมตร
บางตัวก็แขวนคออยู่บนต้นไม้แกว่งไปแกว่งมา เหมือนคนผูกคอตายอะค่ะ
มยังสวมใส่เสื้อผ้าเหมือนคนด้วยบางตัวเนี่ยนะคะเนี่ยห้อยอยู่แบบนี้นะคะดูแล้วก็หลอนพิลึกดีเหมือนกัน
บางตัวก็เหมือนเหมือนถือไม้อะค่ะจะไล่อะไรสักอย่างด้วยไม่ให้อะไรมาเข้าใกล้เนี่ย นอกจากนี้ก็พบว่าบริเวณนี้บริเวณหุ่นตัวแรกเนี่ย
มีการนำพระพุทธรูปพร้อมกับเครื่องบูชาตั้งไว้ที่โขดหินขนาดใหญ่
มีน้ำแดงมีทูบมาจุดมาปักเอาไว้เนี่ยค่ะ
ก็สร้างความกลัวความหลอนให้กับคนผ่านไปผ่านมาเข้าไปอีก
ทีมข่าวลงพื้นที่ไปนะคะไปพบกับนางเทียนเงินเวหา
เป็นชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าหุ่นที่เห็นสี่ตัวเนี้ย
เป็นคนทำเองขึ้นทั้งหมดละค่ะ ค่ะ จุดประสงค์ก็คือเพื่อจะช่วยพ่อไล่ลิง
ที่ลิงเนี่ยมักมาจะขโมยมะละกอพันธุ์ฮอลแลนด์ที่ปลูกไว้ ยี่สิบห้า ไร่
อืม คือพ่อคนเดียวเนี่ยเอาไม่อยู่ไล่ลิงไปร้อยร้อยตัวไม่ไหว
ก็เลยคิดทำหุ่นให้เหมือนคนให้ลิงกลัว เออมันก็คนก็กลัวด้วยแหละ
คนก็กลัวด้วยสุดท้ายถามว่าได้ผลไหมได้ผลนะลิงก็กลัวจริงๆอะแหละ
เพราะว่าสามเดือนแรกเนี่ยลิงไม่มาเลยนะคะแต่ว่าหลังจากสามเดือนไปแล้ว
ลิงก็คุ้นเคยแล้วไง มาเขย่ามากระโดดมาเล่นกับหุ่น ชิน
ตอนนี้ก็หาวิธีอยู่นะคะว่าจะทำยังไง
ส่วนหุ่นที่คิดมาเนี่ยเขาบอกเขาขายเสื้อผ้ามาก่อน
มีทั้งหุ่นเสื้อผ้าก็เยอะแยะเต็มไปหมดก็เลยเอาของใช้ภายในบ้านเนี่ย
มาสร้างสรรค์เป็นหุ่นอย่างที่เห็นนะคะ อะทีมข่าวยังไปพูดคุยกับนางหนู อืม
วัดวาปีชาวบ้านในพื้นที่อีกคนนึงนะคะเมื่อสักครู่นี้เห็นศาลไหมคะ
ที่เป็นโขดหินแล้วก็มีน้ำแดงมีทูบมาปักไว้อะ
ถามว่าอันนั้นน่ะคืออะไร เขาก็บอกว่าอะเนี่ยสารเนี้ยทำขึ้นมาเอง
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีพระมาเข้าฝันบอกว่าจะมาปกปักรักษาพื้นที่แถบนี้
ทุกวันพระก็จะมีปฏิหารเกิดขึ้นเป็นบารมีพระอาจารย์รูปนั้น
จะมาเขียนเลขบนหินลักษณะเหมือนช็อกสีขาว
เอามาขีดเอามาเขียนเป็นตัวเลข เห็นแล้วก็เอาไปซื้อเลขเหมือนกัน
ปรากฏว่าก็โชคดีมาสองงวดติดต่อกันแล้วเหมือนกัน
เนี่ยค่ะโขดหินอันเนี้ย โอ้นั่นน่ะสิ เลขอะไรอะ ซูมหน่อยซูมหน่อย
น่าจะยังไม่เห็นนะคะส่วนหุ่นสี่ตัวก็อย่างที่บอกไป
ไขข้อข้องใจกันแล้วจริงก็ทำมาไล่ลิงนั่นเองนะคะ